มาถึงช่วงสายตรวจโซเชียลนะฮะ
คุณผู้ชมทุกวันนี้เรื่องราวที่เป็นข่าวเป็นคราว

มีการก่อเหตุกันแล้วก็มีการถ่ายคลิปไปโพสต์กัน

สุดท้ายเนี่ยบางทีจับคนร้ายได้จากคลิปเหล่านี้ก็มีเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ
และบางกรณีที่ถูกแชร์มาในโลกโซเชียลมีเดียนะ
เราก็ต้องตรวจสอบด้วยนะคะก่อนที่จะแชร์ต่อไปว่า
เป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง
หรือเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในคลิปที่เกิดในโลกโซเชียลมีเดีย

จะหาพยายามหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมนะคะ
หนึ่งเรื่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
เป็นการแจ้งหาคนหาย
เป็นเด็กอายุประมาณสิบเอ็ดปีนะคะ
ชื่อว่าน้องนัทมีการแชร์ภาพบอกว่า
หายไปกับผู้ชายแปลกหน้า
ล่าสุดนะคะมีพลเมืองดี

ล่าสุดมีพลเมืองดีแจ้งเข้ามาบอกว่า
ไปเจอน้องนัทกับชายคนแปลกหน้านี้
ที่สถานีรถไฟพื้นที่จังหวัดหนองคาย ครับ

ตอนนี้คุณย่าซึ่งเป็นคนที่เลี้ยงดูอยู่นะ

ความคืบหน้ากรณีที่เด็กชายมณัฐศรีตะพง
หรือว่าน้องนัทอายุสิบเอ็ดปีหายออกจากบ้าน
บ้านเขาอยู่ที่ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
หายไปกับชายแปลกหน้าอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะคะ
หายไปตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว
เจ้าหน้าที่ศูนย์มูลนิธิศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงา
ประกาศตามหาน้องนัทผ่านสื่อต่าง
แล้วพอคนไปเห็นในเฟซบุ๊คของมูลนิธิกระจกเงา
เขาก็แชร์ต่อกันไปเรื่องราวนี้นะคะ
มีพลเมืองดีแจ้งเบาะแสเข้ามาบอกว่าเห็นน้องนัท
และชายตามภาพสเก็ตในพื้นที่ที่แรกที่เห็น
ก็คือในอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ในลักษณะถือถุงใส่เสื้อผ้าแล้วก็สะพายย่าม
พาเด็กมาขออาหารโดยอ้างว่า
เด็กคนนี้อ้างว่าน้องนัทคือลูกของเขา
ทีนี้เขาก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่นะคะ

พบว่าน้องนัทเดินอยู่กับผู้ชายต้องสงสัย
คล้ายกับกำลังสอบถามเส้นทางกับผู้คนบริเวณนั้นจริง
โดยชาวโซเชียลไม่นิ่งนอนใจค่ะ
ช่วยกันแชร์ข้อมูลต่อไปอีกนะคะ

ความคืบหน้าก็แชร์กันต่อไปอีกนะคะ

เขาก็เดินกันไปตามกันไปแบบนี้
แล้วก็ชาวเน็ตภาวนาขอให้เด็ก
กลับคืนสู่อ้อมอกครอบครัวโดยเร็วและโดยปลอดภัยค่ะ
มูลนิธิกระจกเงาแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมนะคะ
ตุลาคมที่ผ่านมาบอกว่ามีคนเห็น

พาน้องนัทขึ้นรถไฟขบวน๔๑
ไปลงที่สถานีปลายทางจังหวัดน้องคาย
และน้องนัทยังคงสวมชุดเดิมก็คือ
เสื้อสีดำกางเกงนักเรียนสีกากีสะพายย่ามสีส้ม
ชุดนี้เลยแล้วก็คาดว่าน้องนัทกับชายต้องสงสัย
อาจจะอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานโดยเฉพาะ
จังหวัดที่มีเส้นทางรถไฟผ่านนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีติดต่อไปที่คุณย่าของน้องนัทค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าน้องนัทอยู่ที่บ้านกับแม่
เพราะว่าพ่อของน้องนัทเลิกลากับแม่ตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
ส่วนน้องนัทมาหาย่าอยู่บ่อยครั้ง
แล้วก็จะมาบ่นให้ย่าฟังบอกว่าถูกแม่ตี
ไม่ค่อยได้กินข้าวด้วยอยากมาอยู่กับย่าจังเลย
แต่ย่าเองก็อยากให้หลานอยู่กับแม่ก่อน
เพราะว่าบ้านเขาอยู่ใกล้กับโรงเรียน
อยากให้หลานได้เรียนก่อนก็เลยบอกว่า
เอามาเยี่ยมแบบนี้แหละมาเยี่ยมบ่อยเอา

โดยตั้งแต่หลานหายตัวไป

ไม่รู้ว่าน้องนัทเนี่ยจะนอนยังไงซึ่งตัวเองก็คิดว่า
มาอยู่ด้วยตอนที่หลานเรียนจบชั้นประถมศึกษา
แล้ว แต่พอเขาหายไปแบบนี้เสียใจมากที่ตัวเองไม่ได้ตัดสินใจรับหลานมาอยู่ด้วยตามที่หลานขอ และถ้าหลานกลับมาจะรับมาเลี้ยงดูทันทีนะคะ

เกี่ยวกับความคืบหน้าการติดตามตัวเนี่ยนะคะ
กองบังคับการตำรวจรถไฟตรวจสอบ
พบว่าชายต้องสงสัยลงทะเบียนขึ้นรถไฟฟรี
และโดยสารรถไฟจากสถานีขอนแก่นลง
ปลายทางที่สถานีหนองคาย สิบห้า ตุลาคม
ตามที่มีคนแจ้งบ่อแสจริง
โดยชายคนนี้ใช้ภาษาอีสาน
แล้วก็เดินเร่ร่อนขายไม้เกาหลัง
แล้วก็เร่ร่อนขอเงินขออาหาร
อาศัยนอนตามที่สาธารณะหรือวัด
เบาะแสสุดท้ายนะคะอาจจะยังอยู่ในพื้นที่หนองคาย
หรือว่าจังหวัดขอนแก่นหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงอื่น
เขาก็มีการแชร์ข้อมูลกันโดยเฉพาะ
นี่แหละค่ะศูนย์คนหายมูลนิธิกระจกเงา
แชร์ความคืบหน้าเป็นระยะแล้วก็มีใบหน้าที่ค่อนข้างชัดเจน
คุณผู้ชมที่เห็นนะคะมีเบาะแสอื่น
สามารถแจ้งได้นะคะแจ้งตำรวจ
สถานีตำรวจใกล้เคียงก็ได้ให้ไปตรวจสอบ
หรือแจ้งเบาะแสโดยตรงเลยที่มูลนิธิกระจกเงา ครับ
ให้เบอร์ไว้หน่อยนะคะนี่เบอร์ตามหน้าจอเลยนะคะ ศูนย์ แปด ศู